คุณผู้ชมช่วงนี้เนี่ยเราจะเห็นทั้งนายกก็ดีเนาะ
หัวหน้าพักพลังประชารัฐก็ดีหลายหลายคนสอสอเอยเนี่ย
ลงพื้นที่เพื่อไปดูแลให้ความช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ล่าสุดวันนี้มีอีกหนึ่งคนนะคะลงพื้นที่ไป
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่านี่ค่ะ
ค่ะที่การพักพลังประชารัฐลงพื้นที่ไปเขาเขียนบอกไว้แบบนี้ว่า
ลงพื้นที่รอบนี้ผมบอกทีมงานเลยนะว่าห้ามเด็ดขาด
ห้ามทีมงานบอกกับชาวบ้านเลยนะว่าผมเป็นใคร อ่าฮะ
บอกแค่ผมเป็นจิตอาสาพอ เพราะอยากที่จะลงไปแบบ nobody
อยากไปรับฟังปัญหาของประชาชนจริงจริงครับ
ก็ลงพื้นที่ไปนะคะที่เทศบาลตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นั่งเรือท้องแบนไปมอบถุงยางชีพแล้วก็ปัจจัยสำหรับซื้อสิ่งของจำเป็นเลยนะคะ
แต่วินาทีที่คุยกับชาวบ้านเมื่อกี้บอกทีมงานว่าไงนะ
อย่าบอกนะว่าผมเป็นใครผมอยากฟังปัญหาจริง
ลองไปดูตอนที่ร้อยเอกธรรมนัฐพบชาวบ้านหน่อยค่ะ
อยากไปรับฟังปัญหาหรืออยากไปซาวเสียงว่าชาวบ้านรู้จักไหม
ทีมงานเกาหัวแล้วนะคะตอนนี้แบบอ้าวเอ๊ะเมื่อกี้ท่านบอกว่าอย่าบอกชาวบ้านนี่นะ
ว่าท่านเป็นใครอ๋อสงสัยท่านอยากบอกเอง
อยากให้ชาวบ้านได้ลองทายก่อนไง
ว่าแบบคนนี้น่าคุ้นแต่ไม่แน่ใจอะไรอย่างนี้แล้ว
เดี๋ยวท่านบอกเองแต่ทีมงานท่านบอกนะเดี๋ยวท่านบอกเอง
แต่ก็เอาเป็นว่าวันนี้นะคะก็ลงพื้นที่ไปนี่แหละค่ะ
ไปให้กำลังใจพี่น้องประชาชนเขตเทศบันตะบนหัวเวียงเนาะ
ที่เขาเจอกับปัญหาน้ำท่วมมอบถุงยางชีพปัจจัย
สำหรับซื้อสิ่งของจำเป็นต่างนานานะคะ
เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุแล้วก็ลูกหลานที่ยังเป็นเด็กเล็กเนี่ย
เดือดร้อนหนักมากก็ ค่ะตามนั้นแหละค่ะ
แต่ภาพแรกนี่ภาพจริงใช่ไหม
ภาพจริง ภาพจริงนะไม่ได้ตัดต่ออะไรนะ
ไม่ได้ตัดต่ออะไรทั้งนั้นอันนี้คือเพจของเขาเอง
คือทีมงานเราก็ไปเอามาจากตรงนี้เราอ๋อวันนี้ร้อยเอกธรรมนัฐลงพื้นที่
เห็นบอกว่าจะลงไปแบบไม่อยากให้ใครรู้เราก็นึกว่าจะเป็นมิชชั่นลับอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่ตัดต่อเหมือนทีมงานของท่านรัฐมนตรีศึกษานะ
อันนั้นเขายอมรับอยู่แล้วไงว่าตัดต่อมาจากปีที่แล้วนะฮะ
แต่นี่เมื่อกี้ภาพจริงนะฮะ
คุณผู้ชมฮะพูดถึงเรื่องของการศึกษานะ
พูดถึงเรื่องของน้องนักเรียนก็ เตรียมเปิดเทอมหนึ่งพฤศจิกายน ค่ะ
ตอนนี้อยู่ในช่วงที่น้องได้ฉีดวัคซีนแล้ว
นั่นก็คือฉีดไฟเซอร์เข็มแรก
ในการรับวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้ายี่ห้อไฟเซอร์นะฮะ
ซึ่งอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับนายแพทย์โอภาษการกวินพงศ์
บอกว่าจะฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้นักเรียนชายหนึ่งเข็ม

จากนั้นสองอาทิตย์จะประเมินใหม่ว่า
นักเรียนชายนะต้องย้ำจะได้รับการฉีดเข็มสองหรือไม่นะครับ
เพราะว่าจากข้อมูลทางวิชาการพบว่าผลข้างเคียง

คืออันนี้เขาบอกอยู่แล้วอาการไม่พึงประสงค์ที่อาจจะมีขึ้น
โดยมีอาการแน่นหน้าอกเจ็บหน้าอกอาการเหนื่อย
และส่วนใหญ่จากข้อมูลทางวิชาการ
ก็จะพบในเด็กผู้ชายมากกว่าเด็กผู้หญิงนะครับ

ขณะที่ก็ต้องดูเรื่องประสิทธิภาพความปลอดภัย

ว่าการฉีดวัคซีนมีประโยชน์มาก
เพราะฉะนั้นจึงเป็นแนวนโยบายบอกว่าขณะนี้
จะเร่งการฉีดวัคซีนในเด็กนักเรียน
พร้อมกับติดตามอาการไม่พึงประสงค์

ผลการวิจัยชี้ชัดว่าปลอดภัย
คำแนะนำหลายคนให้เด็กนักเรียนผู้หญิงอายุ สิบสอง ปีขึ้นไป

ส่วนเด็กผู้ชายให้ฉีดวัคซีนไปก่อน๑เข็ม
หลังจากสองอาทิตย์เราจะประเมินข้อมูลกันอีกครั้งหนึ่ง
ฉีดวัคซีนเข็มสองให้กับเด็กผู้ชายต่อหรือไม่
เพราะผลทางวิชาการในระดับโลกนะคุณนะ
เขาบอกว่าเด็กผู้ชายเนี่ย
มีผลกระทบเรื่องของไอ้พวกกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเนี่ย
กว่าคนใน หนึ่ง ล้านโดส
ส่วนเด็กผู้หญิงมีประมาณแค่สิบสองคนในหนึ่งล้านโดส
ก็เลยเอาข้อมูลนี้มาเปรียบเทียบกันนะครับ
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตั้งแต่เช้า
ก็เป็นประธานในพิธีคิกออฟ
เกราะป้องกันด้วยวัคซีนเด็กปลอดภัย
เรียนอุ่นใจต้อนรับเปิดเทอม
ไปที่โรงเรียนพิบูลอุปถัมภ์
แล้วก็พูดคุยกับผู้ปกครองแล้วก็พูดคุยกับนักเรียน

ผ่านการรับรองผ่านการวิจัยมาแล้วครับ

แล้วก็ได้รับความยินยอมจากผู้ปกครอง

จำนวน เก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบหก คน
จากนักเรียนนักศึกษาจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันหกร้อย กว่าคน
ก็คิดเป็นร้อยละ หกสิบสาม ขออภัยครับ หกสิบแปดจุดสามห้า นะครับ
ด้านของน้องนักเรียนคนหนึ่งนะอายุสิบเจ็ดปีน้องเมคินคุณ
น้องเมคินอัครเทวาธินนักเรียนชั้นมห้าของโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย
บอกว่าตัดสินใจมาฉีดวัคซีนเองสมัครใจเอง

ก่อนฉีดก็รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยนะแต่ไม่ได้กลัวครับ
หลังฉีดก็ยังรู้สึกสบายใจขึ้น
กังวลเรื่องผลข้างเคียงเกี่ยวกับอาการกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ
เพราะได้ศึกษาข้อมูลคุณน้องเขาก็ศึกษาข้อมูลนะ
ว่าการฉีดเป็นยังไงอาการไม่พึงประสงค์จะเป็นอย่างไรนะครับ
ส่วนที่พยาวมีการให้บริการฉีดวัคซีนไฟเซอร์

ที่สาราประชาคมศูนย์ราชการจังหวัดนะครับ
ก็มีนักเรียนจากโรงเรียนพยาวพิทยาคม
เดินทางมารอรับการฉีดวัคซีนจำนวนมากนะครับ
การฉีดวันนี้สำหรับที่พยาว หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ราย
จากยอดนักเรียนนักศึกษาที่ประสงค์
ฉีดวัคซีนของพยาวทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าร้อย รายนะครับ
ขณะที่บุรีรำก็คิกออฟเหมือนกันนะครับ
มีนักเรียนฉีดวัคซีน
ก็ที่แจ้งความจำนงไว้นะ แปดหมื่น คน

ไม่กังวลเกี่ยวกับผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้น
เนื่องจากเห็นผู้ใหญ่หลายคนฉีดวัคซีนมาแล้ว
พวกผมพวกหนูก็ไม่กลัวเหมือนกันนะฮะ

หลังจากนี้ก็ต้องทยอยฉีดวัคซีนกันต่อไปนะครับ